ต่อกันที่เหตุสลดเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
หญิงสาวคนหนึ่งนะคะอายุสามสิบสองปีค่ะ
มีอาการหวาดระแวงคลุ้มคลั่ง
วิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งและเขาบอกคุณแม่ว่า
สิ่งที่เขาวิ่งหนีเป็นผู้ชายสี่คน
หลังจากนั้น ขึ้นไปที่ตึกนะคะ
กระโดดลงมาน่าจะเป็นลักษณะของการพลัดตกลงมา
จากชั้นหกของตึกแห่งนี้อยู่แถวอาร์ซีเอ
เสียชีวิตค่ะเหตุสลดเกิดขึ้นกลางดึกนะคะ
ซึ่งตำรวจสนมักกษันรับแจ้ง
และเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นคอนโดสูงแปดชั้น
บริเวณด้านหลังอาคารพบศพผู้หญิงอายุสามสิบสองปีค่ะ
มีบาดแผลที่ใบหน้ากระดูกข้อมือข้างซ้ายแตก
เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลโรงโรงพยาบาลนิติเวชรามาธิบดี
เพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต สอบสวนทราบว่าผู้ตายทำงานอยู่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
คบหากับชายชาวต่างชาติแล้วพักอยู่ที่คอนโดมิเนียมแถวแถวพระรามเก้า
แต่ไม่ใช่อาคารที่เกิดเหตุนะคะ ผู้ตายก่อนหน้านี้ส่งเสียเงินให้กับแม่มาโดยตลอด
ต่อมาเมื่อแฟนนุ่มซึ่งเป็นชาวต่างชาติกลับประเทศไป
คุณแม่สังเกตว่าเจ้าตัวไม่ได้ส่งเสียเงินมาให้กับแม่อีกแล้วก็หายไปเลย
ติดต่อไม่ได้เลยกระทั่งช่วงค่ำวันที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ก็คือวันเกิดเหตุติดต่อมาที่บ้านค่ะบอกแม่ว่ามาหาหน่อย
ถ้าไม่มาหาตอนนี้มาหลังจากนี้จะรับเป็นศพแทนแล้วนะโอ้โห
จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะบอกแม่แบบนี้เลยแม่ได้ฟังแบบนั้นค่ะ
ตกใจนั่งแท็กซี่มาจากบ้านเลยบ้านอยู่ที่ตำบลท่าฉลอม
จังหวัดสมุทรสาครมาหาผู้ตายที่คอนโด
พร้อมกับลูกชายของผู้ตาย เมื่อมาถึงผู้เป็นแม่อาจเจอลูกแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นแม่มีอาการวิงเวียนศีรษะผู้ตายก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล
หลังจากหาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ตายเรียกรถแท็กซี่
จะกลับห้องพักคือที่คอนโดเนี่ยจู่ค่ะ
ช่วงเวลานั้นผู้ตายแสดงอาการตกใจกลัวบางสิ่งบางอย่าง
และบอกกับแม่ว่ามีชายสี่คนจะตามมาทำร้าย
เจ้าตัวก็วิ่งหนีไปเลยนะคะไปที่ด้านหลังของโรงพยาบาล
พาแม่ไปหาหมอนั่นแหละแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าพื้นที่ใกล้เคียง
จากนั้นหายไปเลยค่ะ คุณแม่ก็รออยู่นานนะคะ
กระทั่งมาทราบว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ทั้งนี้เมื่อสอบถามญาติผู้ตายทราบว่าระยะหลังมานี้
ผู้ตายมีอาการคล้ายกับเป็นโรคซึมเศร้าทำไมถึงคิดแบบนั้น
เพราะว่าญาติญาติบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยพูดหัวเราะคนเดียว
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความแปลกบนเฟซบุ๊กค่ะ
แต่ไม่เคยมีประวัติว่าไปรักษาตัวเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าแต่อย่างใดนะคะ
จากการสอบถามเจ้าของห้องชั้นที่หก
ต้องบอกก่อนว่าอาคารที่เกิดเหตุไม่ใช่อาคารที่ผู้ตายอาศัยอยู่นะคะ
แต่เป็นอาคารซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลที่ผู้ตายพาแม่ไปหาหมอ
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าของห้องชั้นหกที่ผู้ตายเนี่ยพลัดตกลงมา
เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่ากลางดึกวันนั้นเนี่ย
ตอนนั้นฝนตกอย่างหนักเห็นผู้หญิงคนหนึ่งปีนเข้ามาในห้องพักของตัวเองจากด้านหลัง
ตัวเองตกใจรีบเปิดประตูแล้วก็ออกไปค่ะไล่ให้ออกไปไล่ให้ออกไปนะ
ผู้ตายไม่ไปค่ะ ปีนเข้ามาในห้องอีก
คือเห็นตอนช่วงที่เขาปีนขึ้นมาตรงระเบียงไงได้ยินเสียงกูกลับเปิดออกไปดู
ออกไปค่ะออกไป เราก็ต้องตกใจอยู่แล้วนะ
ก็ไม่รู้จักอยู่ดีปีนขึ้นมาบอกให้ไปไม่ไปค่ะ
ปีนกลับเข้ามาและหลังจากนั้นพลัดตกลงไปด้านล่างของอาคารนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะได้สอบสวนพยานแวดล้อมและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในพงหญ้าซึ่งอยู่ติดกับคอนโด
แล้วคงเดินเข้าไปในคอนโดที่เกิดเหตุแล้วก็ปีนขึ้นไปชั้นหก
ก่อนที่จะพลัดตกลงมาจากชั้นหกเสียชีวิต
ซึ่งคาดว่าการพลัดตกเนี่ยเกิดจากความลื่นจากฝนตกหนักในคืนวันนั้นนะคะ